ตามรายละเอียดนะครับสำหรับเรื่องของวงการมวยกับการที่เสี่ยโบ๊ทก็ถือว่าเป็นตัวแทนในสนามมวยทั้ง สิบสาม คนนะครับในการที่จะประกาศลาออกจากการเป็นโปรโมเตอร์ที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับ
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะครับนำโดยเสี่ยโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับแห่งศึกเพชรยินดีพร้อมด้วยคุณมิตรนครนะครับสุเมธซื่อสัตย์มงกฎแห่งศึกวันมิตรชัย
แล้วก็คุณกิ่งทองนาคศิลป์ครับจากศึกวันกิ่งทองสามโปรโมเตอร์ใหญ่แห่งเวทีมวยราชดำเนินครับ
ก็พูดคุยกับสื่อมวลชนถึงการประกาศลาออกจากตำแหน่งโปรโมเตอร์ของเวทีราชดำเนิน
โบ๊ทก็บอกนะครับว่าสาเหตุเกิดจากปัญหาที่มันสะสมมาอย่างยาวนาน
จากการที่โปรโมเตอร์ทั้งสิบสามคนแบกรับไม่ไหวในเรื่องของค่าเช่าสนามที่แพงเกินไป
จนเกิดความบาดหมางกันขึ้นระหว่างตัวของเสียโบ๊ทแล้วก็นายสนาม
ทางโปรโมเตอร์ทุกคนก็คุยกันว่าไม่ควรจัดต่อ
เพราะว่าไม่มีคนดูต้องยกเลิกหรือไม่ก็ลดค่าสนาม
ซึ่งก็เอาเรื่องนี้นะครับไปโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
ทำให้ในสนามนั้นไม่พอใจตัดความสัมพันธ์กับเสียโบ๊ททันที
แล้วก็ไม่มีการเรียกเข้าไปประชุมหรือว่าเข้าไปเคลียร์
ก็รู้สึกได้นะครับว่าอยู่ไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
นี่คือคำให้สัมภาษณ์ส่วนหนึ่งนะครับจึงเป็นเหตุผลของการประกาศลาออก
จากนั้นเสียโบ๊ทนะครับพูดถึงแผนงานในอนาคตก็คือการจับงานถ่ายท่อสดออนไลน์
เพื่อความอยู่รอดของนักมวยในค่าย
ส่วนข่าวลือที่ว่าอาจจะย้ายไปเป็นโปรโมเตอร์เวทีลุมพินี
ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับถ้ามีโอกาสพูดคุยกับทีมบริหารและอุดมการเดียวกัน
ก็นะครับพร้อมร่วมในการพัฒนาวงการมวยไทยมากกว่าต้องการผลประโยชน์
ยืนยันนะครับว่าพร้อมร่วมงานอยู่แล้วครับ